เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นไล่ยิงกันหลังคอนเสิร์ตเล่นเสร็จที่จังหวัดหนองคาย
หัวไว้ไล่ยิงกันสนั่นวัยรุ่นเขม่นกลางคอนเสิร์ตดังหนองคาย
จ่อยิงโจวัยสิบเจ็ดกลางซอยจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เมื่อคืนตอนตีสองตำรวจภูทรโพนพิสัยจังหวัดน้องคาย
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุวัยรุ่นถูกไล่ยิงจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยตันไม่มีชื่อบ้านถิ่นดุงตำบลวัดหลวง
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องคาย
เมื่อเจ้าหน้าที่นั้นไปถึงที่เกิดเหตุ
ก็พบศพของชายวัยรุ่นสวมเสื้อแขนสั้นสีแดงกางเกงขาสั้นสีดำ

ภายในตัวพบเพียงหวีกับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ทราบชื่อภายหลังก็คือนายนัทธวุฒินุราชอายุ สิบเจ็ด ปี
ถูกยิงเข้าบริเวณต้นคอซ้ายกระสุนฝังในนอนเสียชีวิตอยู่กลางซอยนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียดพบว่าปลอกกระสุนขนาด เก้า มมจำนวน สี่ ปลอก
และปลอกกระสุนขนาด สิบเอ็ด มม อีก สี่ ปลอกนะครับ
เมื่อตรวจสอบเบื้องต้นก็ทราบว่านายนัทธวุฒิและเพื่อน
ไปเที่ยวงานแสดงดนตรีท็อปมซในตัวเมืองโพนพิสัย
คอนเสิร์ตเล่นเสร็จก็พากันเดินทางกลับ
แล้วก็มานั่งคุยกันริมถนนบริเวณปากซอย

จากนั้นไม่นานเพื่อนในกลุ่มก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ตกใจกันหมดแล้วครับแล้วพากันหนีแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง
ส่วนผู้ตายวิ่งหนีเข้าไปในซอยตัน
แล้วก็ถูกคนร้ายตามเข้าไปยิงก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไป
ทำให้นายนัทธวุฒิถูกยิงนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางซอยนะครับ

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ออกมาตรวจสอบ

ทางตำรวจชุดสืบสวนสพโพนพิสัยกำลังออกหาข่าว
เรื่องต้นคาดว่าอาจจะเกิดการเขม่นกันในงานคอนเสิร์ต

จากนี้ก็จะนำกลุ่มของเพื่อนผู้ตายมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ

ไปเขม่นกันหรือไปทะเลาะกับใครในงานคอนเสิร์ตหรือเปล่า
แล้วก็จะเร่งไล่ล่าติดตามผู้ที่เป็นมือปืน
และเป็นผู้กระทำผิดมาลงโทษต่อไปนะครับ
อันนี้คือไปตีกันคำเหม็นกันที่หนองคายใช่ไหมคะ